ที่จังหวัดสมุทรประการนะคะเมื่อเช้าตำรวจได้รับแจ้งความมานะคะว่ามีผู้ชายคนนึงเนี่ยถูกแทงเข้าที่หลังเลือดนี่ไหลอาบได้รับบาดเจ็บ
เขาบอกว่าคนแทงก็ไม่ได้หนีไปไหนเป็นลูกจ้างที่อายุมากกว่านายจ้างคนนี้นะคะ
โดยนายจ้างเขาให้ข้อมูลบอกว่า ลูกจ้างคนนี้มาขอทำงานด้วย แล้วอยู่ๆมาวันหนึงก็บอกไม่ทำแล้วจะออก
จะบอกเออจะออกก็ออกไปเลยอีกวันนึงเอ้าบอกจะออกไม่ออกยังไม่ขนของออกไปอีก
จ้างก็เลยไล่บอกเอาจะออกก็ออกไปสิเท่านั้นแหละโดนแทงเข้ามาเลย
นายจ้างก็บอกก็งงเหมือนกันแต่พอไปฟังลูกจ้างเล่า
ลูกจ้างเล่าอีกเรื่องหนึ่งลองดูก่อนนะคะนี่คุณคนเจ็บนะคะ
คนเจ็บชื่อนายมานิดอายุห้าสิบปีนะคะเป็นนายจ้างนี่แหละ
ที่หลังซ้ายเป็นแผลลึกประมาณห้าเซนติเมตรเลือดนี่ไหลอาบเลย
กู้ภัยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
เราส่งพิติกิติศักดิ์ลงไปคุยกับนายมานิดคนเจ็บนะคะ
เขาบอกว่าคนก่อเหตุชื่อในหนวดอายุประมาณหกสิบปี
หนวดเนี่ยมาขออาศัยอยู่กับเขาประมาณสักสองเดือน
แล้วก็ขนอุปกรณ์ก่อสร้างของตัวเองมา
หน้าที่ของในหนวดก็คือช่วยทำงานเกาะสร้างห้องแถว

ถามว่าสองเดือนที่อยู่ด้วยกันมามีปัญหาอะไรกันไหม

อยู่เมื่อวานนี้นายหนวดก็กินเหล้าเมาแล้วบอก
พอแล้วไม่เอาแล้วไม่ทำงานแล้ว

นายมานิดก็เลยบอกว่าเออไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ

ปรากฏว่าเช้าวันถัดมาก็คือเมื่อเช้านี่แหละ
เอ้าในหนวดก็ยังอยู่นี่

แถมยังเมาเหล้าไปก่อกวนคนงานคนนั้นทีคนนี้ที

จะย้ายออกก็ย้ายออกไปสิ
อยู่กลายเป็นว่าในหนวดไม่พอใจคว้ามีดแทงเขาเลย
มาพานผมก็จ้างคนงานมาสี่คน มาพาน
มาผ่านคนงานผมบ้างอะไรบ้าง
พูดอย่างนู้นอย่างนี้ เอาเครื่องมือไม้กลับเลยเขาบอกก็กลับไปเลยผมก็กลับไปเลยเขาสักพักเขาเอามีดมาแทงแทงหลัง ผมก็หลบหลบหลบ ผมไม่สู้อะคือว่าถ้าสู้ผมก็ตีตีมีดออกแล้ว พูดยังไงครับ เขาบอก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

ผมไม่ได้หนีไปไหนผมก็รอมอบตัวกับตำรวจสพบังพลีนี่แหละ
คุณติฟังผมนะผมจะเล่าเรื่องฝั่งผมให้ฟังบ้าง

ผมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาขออยู่กับมานิดแบบ

ผมรู้จักกับเมียของมานิดมายี่สิบปีแล้ว
นับถือกันเป็นพ่อลูกบุญธรรม
ผมเนี่ยมาช่วยมานิดก่อสร้างทำห้องแถว
ก็ขนอุปกรณ์มาให้ใช้อยู่ได้สักสองเดือน
ตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย

ซึ่งก็คือคนที่ผมนับถือกันเป็นพ่อลูกบุญธรรมเนี่ยเนาะ

ผมในฐานะพ่อผมก็เข้าไปห้าม

มานิดก็เลยไม่พอใจเลยอยากจะไล่ผมให้ไปอยู่ที่อื่น
จนกระทั่งเมื่อเช้าผมไปเก็บอุปกรณ์ออกมา
ผมไปช่วยลูกบุญธรรมหั่นผักอยู่ในร้านขายอาหาร

แล้วก็ถือจอบมาพยายามจะทำร้ายผม
มือผมมาถือมีดหั่นผักกำลังช่วยลูกบุญธรรมหั่นผักอยู่
ผมก็เลยเอามีดหั่นผักแทงสวนไปหนึ่งที
เพื่อเป็นการป้องกันตัว

แต่ผมป้องกันตัวเพราะเขาคว้าจอบมาจะทำร้ายผม
ถ้าผมต้องติดคุกเพราะว่าการป้องกันตัว
ผมก็ต้องยอมติดแหละเพราะไม่มีเงินประกันตัวหรอก
ฟันผม แต่ก็ฟันผมไม่ถูกหรอก ครับเราทำไงทางครับอยู่เราทำไงลุง ครับ ครับ ครับ ไม่ผมออกมาข้างนอกเลย ถือมีดมาด้วย เออ จังหวะนั้นพอดี แล้วเอาเอาจอบมาฟันผมว่าจอบมันยาวใช่ไหม ครับ

ที่เดียวครับจะเอาพ่อมาติดคุกก็ไม่เป็นไร

ผมไม่ซีเรียสเพราะผมทำเพื่อป้องกันตัวผมเหมือนกัน

เล่าให้ฟังนะคะว่าเธอยืนยันเลยว่าในหนวดที่เธอนับถือเป็นพ่อบุญธรรมเนี่ยมาช่วยเธอหั่นผักจริง
แต่มานิดสามีเธอนั่นแหละมาพูดจาหาเรื่องไล่พ่อบุญธรรมเธอออกจากบ้าน
คงเพราะไม่พอใจที่พ่อบุญธรรมชอบมาห้ามปรามเวลาทะเลาะกัน
แล้วเมื่อเช้าเนี่ย นายมานิดสามีเธอก็หยิบจอบกับไม้มาขู่พ่อบุญธรรมเธอก่อนจริง

เธอเองขอยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าพ่อบุญธรรมเธอก่อเหตุเสร็จแล้วก็ไม่ได้หลบไปไหนก็รอมอบตัวอยู่ในร้าน
อ้าวเรื่องถึงตำรวจแล้วเดี๋ยวให้ตำรวจจัดการนะคะ
เบื้องต้นสพบังพลีก็แจ้งข้อหาในหนวดคือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ซึ่งข้อหานี้เนี่ยโทษก็คือจำคุกไม่เกินสองปีหรือไม่ก็ปรับไม่เกินสี่หมื่นบาทนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นำตัวฝากขังค่ะ